เป็นตามสัญญาสัมปทาน

มันเป็นไปตามสัญญาสมทานที่รัฐบาลเขาให้เอกชน

ควักเงินขึ้นอีกเท่าไหร่เนอะนะฮะเอามาดูกันหน่อยคุณผู้ชมนะฮะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับทางบริษัททางยกระดับดอนเมืองโชเวเนี่ยนะครับ
ก็จะปรับค่าผ่านทางเป็นช่วงดินแดงดอนเมืองไปยังอนุสรสถาน
บริษัทเนี่ยเขารับสัมประธานจากกรมทางหลวงนะฮะบอกว่าต้องเพิ่มขึ้นอีกสิบห้าบาทตลอดสายเลย
ซึ่งเป็นไปตามสัญญาสมทานที่ต้องปรับขึ้นทุกห้าปีก็เร็วเหมือนกันนะ
แล้วสัญญานี้จะไปหมดอายุคือนู่นนะฮะสิบสองกันยายนสองพันห้าร้อย
ผมพูดผิดสิต้องเป็นปีเจ็ดเจ็ด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ
แน่นอนส่งผลให้อัตราค่าผ่านทางใหม่ที่ประกาศขึ้นณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
นะฮะยี่สิบสองธันวาคมหกสองไปถึงยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย
ดินแดงดอนเมืองรถสี่ล้อเป็นแปดสิบบาทนะเจ็ดจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบ
รถมากกว่า สี่ล้อนะฮะจากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสิบ นะครับ
นะฮะแล้วก็ช่วงดินแดงอนุสรสถานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ บาทเป็น สามสิบห้า บาทนะฮะ
ในส่วนของสี่ล้อแล้วก็มากกว่าสี่ล้อเนี่ยจากสี่สิบบาทเป็นสี่สิบห้าบาทนะครับ
ตลอดเส้นทางรถสี่ล้อจากหนึ่งร้อยบาทก็เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
กว่าจะผ่านเส้นทางนี้แล้วข้างล่างรถก็ติดอะใช่
คนก็ต้องเลี่ยงขึ้นข้างบนต้องจ่ายหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับ
รถมากกว่าสี่ล้อจากหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ
สมบัติพานิชชีวะนะฮะประธานกรรมการโทเวยอมรับเลยว่าช่วงแรกอาจจะส่งผลกระทบคนก็จะแบบ
เฮ้ยคือมันแพงอะ เออ ดิฉันว่าส่งผลกระทบยาวนะ
เขาบอกว่าแน่นอนคนอาจจะแบบว่าใช้ใช้ลดลง
เราเองคนใช้บริการก็ต้องคิดแบบจะขึ้นดีไหมเนาะร้อยกว่าบาทมันก็กินข้าวได้ทั้งวันอะเนาะ ค่ะ
จะขึ้นดีหรือเปล่าเขาบอกว่าแน่นอนอาจจะส่งผลกระทบให้คนใช้บริการลดลง
แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงของระยะสั้น
ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการอยู่ แปดหมื่น เที่ยวต่อคันต่อวันนะฮะ แปดหมื่น เที่ยวคันต่อวันนะครับ
และรายได้จากค่าผ่านทางไม่น้อยนะเก้าล้านบาทต่อวัน
ล้านแล้วปีนึงเนี่ยเขาได้ สี่พัน ล้านอะ ค่ะ
ปีละสี่พันล้านแล้วยังขึ้นไปอีกนะ

ยืนยันการปรับราคานั้นเป็นไปตามสัญญา
เป็นแบบคงที่ไม่ได้ขึ้นตามเรื่องของ

เหมือนแบบทางด่วนอื่นที่มีการปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะครับ
โดยก่อนปรับก็แจ้งให้กับกรมทางหลวงทราบล่วงหน้า
ถ้าไม่ทำตามต้องมีข้อพิพาทเพราะเป็นสัญญาสัมประธาน
ถ้ากรมทางหลวงไม่ขึ้นเขาก็ฟ้องได้เรียกค่าเสียหายได้

ซึ่งครั้งต่อไปก็จะรอดูอีกปีหกเจ็ดต้องขึ้นอีกรอบหนึ่ง
และสุดท้ายจะปรับไปถึงหมดอายุคือปี
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห โอ้โห อ้าว นะ

ถ้าผู้บริโภคมีเงินเพิ่มขึ้นทุกปีเหมือนกันเนี่ย

ถูกต้องเพิ่มใน๒๒ธันวาคมนี้ใช่ไหม
ฉันเป็นคนหนึ่งที่ใช้เช้าเย็น

ดิฉันกุมขมับคนแรกเลยอะ ค่ะ เออ นะฮะ